วันนี้มาเริ่มกันที่ข่าวดีของคุณแม่คุณหญิงลีกันหน่อยแล้วกันนะคะ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้โหตกอกตกใจ
เพราะว่าอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดนั่นเองนะคะ
รถกระบะชนคุณแม่คุณหญิงลีเนี่ยเต็มเลย
แล้วก็อาการในวันนั้นค่อนข้างสาหัส

ล่าสุดค่ะนักร้องลูกทุ่งสาวได้โพสต์คลิปผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว
แจ้งข่าวดีว่าอาการของคุณแม่ตอนนี้ค่อยดีขึ้นค่ะ
สามารถพูดคุยและตอบสนองได้
ผลจากการเอ็กซาเรย์เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะคะ
พบว่าเลือดที่สมองฝั่งขวาหมดแล้ว
และสมองฝั่งซ้ายเลือดก็ไม่ออกเพิ่มเติมด้วยค่ะ
แต่ตอนนี้ยังคงทรงอยู่นะคะมีอาการสมองบวม
คาดว่าจะสามารถออกจากห้องไอซียูได้ภายใน สามถึงห้า วันนี้แหละค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคุณหญิงลีก็ขอขอบคุณแฟนนะคะ
ที่ได้ส่งกำลังใจมาให้กับครอบครัวของเธอค่ะ
ของการตอบสนองแม่ตื่นตัวแล้วแล้วก็จำพวกเฮาได้แล้วค่ะเบื้องต้นก็คือการรักษาแม่ยังสมองบวมอยู่นะคะแต่ว่าแต่ว่าแกก็ปวดหัวหลายแต่ว่า ความเป็นไปได้ ดีขึ้น อยู่เด้อค่ะดีขึ้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าแม่ปวดหัว แม่ พี่น้องเป็นห่วงความ ดันขึ้นก็จะขึ้นลงสักหน่อย ให้กำลังใจ อืมก็ถือว่าคุณแม่ตอบสนองอาการได้บ้างแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคุณหญิงลีต่อไปด้วย

เร็ววันแล้วกันนะคะกับอาการที่เกิดขึ้นค่ะ